วันนี้ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นวันสำคัญของคดีเสือดำนะคะ
เพราะว่าศาลจังหวัดทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อ่านคำพิพากษาสารดีกาในคดีล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนหรือที่เรารู้จักกันก็คือคดีเสือดำ
คดีนี้ที่หลายคนติดตามกันมานะคะ นายเปรมชัยกรณสูตรและพวกเป็นจำเลย
และที่สุดแล้วสารพิพากษาจำคุกค่ะโดยไม่รอลงอาญานะคะ
สารดีกาใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณสามสิบนาที
ก่อนพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ว่านายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งมีความผิดฐานร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
โดยไม่ได้รับอนุญาตครอบครองและซ่อนเร้นซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซึ่งได้มาโดยกระทำผิดกฎหมายให้จำคุกสองปีสิบสี่เดือนค่ะ
นายยงโดดเคลือคนขับรถจำเลยที่สองจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน
และสั่งจำคุกนายธานีทุมมาศนายพรานจำเลยที่สี่ สองปี ยี่สิบเอ็ด เดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะ
ส่วนนางนาธีเรียมแสนแม่ครัวจำเลยที่สามพอใจในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ไม่ได้ยื่นฎีกาในชั้นนี้นะคะ
ก็รับโทษหนึ่งปีแปดเดือนและปรับ สี่หมื่น บาทให้รอลงอาญาค่ะ
นอกจากนี้ศาลดีกาได้พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมดในข้อหาร่วมกันรับไว้ซึ่งซากสัตว์ป่า
เนื่องจากมีการออกกฎหมายใหม่มาจึงต้องยกเลิกกฎหมายเก่า
แต่อัตราโทษที่สารลงโทษจำคุกจำเลยนั้นยังคงเท่าเดิมนะคะ
วันนี้ถ้าเราเห็นนายเปรมชัยก็จะเป็นนายเปรมชัยในวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เนี่ยค่ะมาด้วยรถยนต์คันนี้นะคะ
เดินทางมาพร้อมกับคนขับรถแล้วก็ผู้ช่วยอีกคนนึง
จะเห็นว่านายเปรมชัยนั้นมีผ้าพันแผลสีขาวขนาดใหญ่
ปิดไว้ที่ตาแล้วก็คิ้วซ้ายนะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องเดินโดยใช้ไม้เท้าเพื่อพยุงเดินนะคะ
ครับ วันนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปี
โจทย์ซึ่งเป็นอายการและนายสุภเริกกันประเสริฐ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
เป็นตัวแทนกรมอุทยานเดินทางมารับฟังคำพิพากษา

หลังจากที่อ่านคำพิพากษาเสร็จนายเปรมชัยและจำเลยร่วมอีกสองคน
ก็ถูกเจ้าหน้าที่สารนำตัวไปปลดกำไร อี เอ็ม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชธรรมควบคุมตัวมาขึ้นรถของเรือนจำทองผาภูมิ
ที่ด้านหลังศาลไปที่เรือนจำทองผาภูมิทันทีค่ะ
นี่ค่ะแล้วคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
ระหว่างที่คุมตัวมาขึ้นรถเนี่ยตำรวจเขาเอาผ้าใบไวนิลสีขาวมาบังไว้
ที่ทางเดินขึ้นรถเพื่อไม่ให้สื่อมวลชนถ่ายภาพนายเปรมชัยและจำเลยคนอื่นนะคะ
ก็มีการเอาไวนิวสีขาวมาบังเอาไว้แบบนี้ค่ะ ครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าจะคัดถ่ายคำพิพากษาศาลฎีกา
ส่งต่อไปยังสำนักวิชาการ
เพื่อให้คดีเสือดำนี้เป็นบรรทัศน์ของอายการ
ในการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าต่อไปนะคะ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะคะ
ที่ได้รับความสนใจจากสังคมมากเลยตั้งแต่เกิดเหตุ
เมื่อหก หกกุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งนะคะคุณณัฐพงศ์
เพราะว่าคือนายเปรมชัยเองเนี่ยก็เป็นเป็นนักธุรกิจชื่อดัง แล้วตอนนั้นถ้าจำกันได้ภาพของสัตว์ป่า
ถูกล่าถูกชำแหละก็เป็นภาพที่คือใครเห็นแล้วก็สลดหดหู่ใจนะคะเนี่ยค่ะคือสังคมก็สลดหดหู่กับเหตุการณ์นี้แล้วก็รอติดตามนะคะ
ว่าจะมีคำตัดสินออกมาอย่างไรนะคะ
แล้วก็นำมาสู่วันนี้ล่ะค่ะที่มีการตัดสินจำคุกสองปีสิบสี่เดือน

นั่นเป็นคดีเดียวในจำนวนสามคดีนะครับคุณเปรมชัย
ยังมีอีกสองคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกา
นั่นก็คือหนึ่งเรื่องของการติดสินบน สองเรื่องของปืนไรเฟิล นะครับ อ่า ค่ะ
นี่แหละครับคุณเปรมชัยถูกสารอุทธรณ์แผนกคดีทุจริต
แล้วก็ประพฤติมิชอบพิพากษายืนให้จำคุกหนึ่งปี
ไม่รอลงอาญากรณีที่คุณเปรมชัยเสนอสินบนให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐ
เพื่อให้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีล่าสัตว์ป่า
ขณะที่นายเปรมชัยเนี่ยนะครับถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีความผิดฐาน
ร่วมกันให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
แก่เจ้าพนักงานเพื่อจูงใจให้กระทำการไม่กระทำการ
หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ประกอบมาตรา แปดสิบสาม ในคดีร่วมกันล่าสัตว์ป่าและอื่นๆ
ซึ่งคดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกานะครับพูดง่ายคือติดสินบนนั่นเอง
อีกคดีคือการมีปืนยาวไรเฟิลนะฮะเอาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพรบออาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะครับพุทธศักราช สองพัน
ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนให้จำคุกนายเปรมชัยหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
ซึ่งคดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลดีกาเช่นเดียวกันครับ